พาขยับขึ้นไปอีสานที่จังหวัดอำนาจเจริญกันบ้างค่ะ
พาคุณผู้ชมแล้วก็พี่คิงไปดูพฤติกรรมของสาวคนหนึ่ง
ชาวบ้านแถวนั้นเพื่อนบ้านบอกว่าโอ้โหเธอมีพฤติกรรมสุดอันตราย

แล้วก็จุดไฟในบ้านตัวเองลักษณะเหมือนกับมีของเส้นไหว้

แต่ใกล้ตรงที่จุดไฟเหมือนจะเป็นผ้านวมอะไรหรือเปล่า

กลัวแบบนี้แหละกลัวทั้งเรื่องของที่อาการภาวะหลอนของเธอ
หรือว่ากลัวเรื่องของไฟลุกไหม้หรือว่าโอ้โหไหม้บ้านชาวบ้านหรืออะไรแบบนี้

สุดท้ายตัดสินใจถ่ายคลิปนี้ค่ะร้องเรียนผ่านสื่อมวลชน
ชาวบ้านบอกว่าพฤติกรรมสุดอันตรายของผู้หญิงคนนี้
ทราบชื่อเธอคนนี้นะคะคือนางขวัญใจค่ะ
ชาวบ้านให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านบอกว่าเธอเนี่ยมีอาการเสพยาบ้า
จนมีอาการหลอนแล้วก็ชอบนำสิ่งของเนี่ยมาเข้าเตาเผา
มาเผาในช่วงกลางคืนดึกดึกแบบนี้
ชาวบ้านภาวะมากนอนไม่หลับตอนกลางคืนก็นอนไม่หลับ
หวาดระแวงทุกคืนว่าอย่างนั้นนะคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุในบ้านของนางขวัญใจนี่แหละ
นางขวัญใจเนี่ยอยู่บ้านในหมู่บ้านนาหมอม้านะคะ
ในพื้นที่ตำบลนาหมอม้าอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
ทีนี้คุณผู้ชมรู้ไหมคะจังหวะที่เจ้าหน้าที่ไปเจอก็พยายามพูดคุยว่า
ขวัญใจทำไมคุณขวัญใจจุดไฟเผาแบบนี้ล่ะ

พูดคุยไม่รู้เรื่องแต่ยอมรับว่าเสพยาบ้าจริง
แล้วเจ้าหน้าที่มีการเทเหมือนกับเป็นซองใส่ลูกอมอะค่ะคุณผู้ชมเทออกมา
ปรากฏว่ามันมียาบ้าสีแดงเก้าเม็ด

ใช่ค่ะเสพยาจนหลอนสุดท้ายแล้วเจ้าที่ต้องมีการควบคุมตัวไปที่สภ.น้ำปลีกเมืองอำนาจเจริญ
เพื่อดำเนินการแล้วก็บำบัดต่อไปนะคะ

แล้วก็ไปจุดไฟแบบนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่ามันไฟไหม้บ้านแล้วลามไปบ้านคนอื่นเนี่ย
เดือดร้อนหนักเลยนะครับเจอแบบนั้นก็กลัวนะ